ที่เป็นอาการโดนวางยานะครับดูนะฮะ
สำหรับนักวิ่งทั่วไปนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ
ในการวางน้ำในที่สาธารณะนะครับ
น้ำขวดที่ผมไปซื้อมาที่สวนสาธารณะนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเปิดขวดโดยที่ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ
มันจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงนี้นะฮะเหมือนเป็นคน

สักบางอย่างหลังจากนั้นก็เคยก็เลยทำให้ผมถึงกับ ล่วงไปเลยคล้ายๆกับ

ที่ว่าผมจะทำยังไงได้บ้างจะแจ้งความอะไรยังไงลงบันทึกประจำวันยังไงได้บ้างหมอก็บอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวรอผลตรวจฉี่อย่างเป็นทางการก่อนว่า ในฉี่นั้นน่ะ มันมีสารอะไรบ้างเพราะผมเพราะผมแจ้งหมอว่าขอให้ตรวจตรวจสอบฉี่ด้วยว่ามันเป็นอะไรยังไงแบบไหนก็เสียค่าตรวจฉี่ต่างหากไปนะครับ ก็ก็อะไรอย่างนั้นก็โอเคเขายังไม่ได้รับแจ้งความอะไร
ก็กลับออกมาก่อน ตัดสินใจว่าถ้าหากว่าจะรอผลฉี่จากทางเรามา
ออกมาซึ่งจะออกในวันนี้หมอนัดอีกครั้งหนึ่งวันที่เก้านะฮะ
ใน timing นั้นน่ะระหว่างที่เรารอผลฉี่กับแจ้งความเนี่ย
และถ้าไอ้พวกนี้มันเกิดไปทำแบบนี้กับคนอื่น
ไปทำแบบนี้กับผู้หญิงเนี่ยมันคงไม่คุ้มค่ากับช่วงระยะเวลาที่เรารอ
แล้วมันทำให้สูญเสียชีวิตหรือว่าสูญเสียอะไรไปหลายอย่าง
ก็เลยตัดสินใจโพสต์ลงโซเชียลเพื่อแจ้งเตือนไว้ก่อนนะฮะ
ทางโรงพักรัตนาธิเบศร์เนี่ยก็ อยู่ระหว่างหาข้อมูลนะฮะ
ข้อมูลแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็มาดูข้อมูลในทุกทุกมิตินะครับ

แล้วก็มาดูข้อมูลว่ามันเกิดเหตุขึ้นแบบไหนยังไง
เราก็ตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุเป็นหลัก
แล้วก็บริเวณที่เกี่ยวข้องโดยรอบทั้งหมด

กล้องวงจรปิดก็ก็จะมีแต่ว่าดูว่าตรงไหนที่จะสามารถเห็น จุดที่เกิดเหตุได้ชัดเจนนะฮะ
ต้องดูว่าความเป็นไปได้หรือมูลเหตุจูงใจที่จะก่อเหตุลักษณะนี้
ว่าว่าว่าจริงๆแล้วถ้ามันเกิดเหตุจริงนะฮะว่าว่าว่าเขาต้องการอะไร
ประเด็นหลักๆเที่ยวนี้เราก็ไม่ทิ้งประเด็นไหนเลยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตร่างกาย
หรือว่าเป็นการกลั่นแกล้งกัน อะไรก็แล้วแต่คึกคะนองอะไรก็แล้วแต่
เราก็ไม่ทิ้งถ้าประเด็นนะเราก็จะดำเนินการทั้งหมดครับ